คุณผู้ชมจำข่าวคุณยายที่ขายของอยู่ที่สุพรรณบุรี
แล้วก็โดนคนร้ายเอาแก๊งกาโม่แบงค์ห้าร้อยมาหลอกได้ไหม
ใช่ค่ะคือสงสารคุณยายมาก
ทีนี้วันนี้ที่เราเล่าข่าวนี้มีความคืบหน้า
ผู้หญิงที่มาหลอกคุณยายล่าสุดจับตัวได้แล้วนะคะ
ไม่ได้มามอบตัวใช่ไหม ไม่ได้คือคือคือ
คือตอนที่จับตัวได้เนี่ยเธอก็บอกบอกว่ารู้สึกรู้สึกสงสารคุณยาย
ก้มกราบเท้าขอโทษเลยนะ
แล้วบอกด้วยบอกว่าที่ต้องหลอกคุณยายแบบนี้น้ำมันหมด

เราเคยนำเสนอข่าวไปเมื่อ สิบแปด ธันวาคม
ว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาใส่หมวกกันน็อก
แล้วก็ทำทีมาซื้อข้าวกล่องมาซื้อลูกชิ้นทอด
คุณยายสมพิษฤทธิเดชอายุเจ็ดสิบปี
ที่เป็นรถเข็นนะคะรถเข็นของคุณยาย
อยู่หน้าโรงเรียนสุพรรณภูมิที่สุพรรณบุรี
กาโม่ที่คุณยายถือเมื่อกี้คือเขาพับมาไง
แล้วก็มายื่นให้คุณยายก็ไม่ได้ทันสังเกตอะไรหรอก

แล้วหลังจากนั้นคนร้ายก็ขี่หนีไป
มารู้ทีหลังตอนเปิดแบงค์ดูอ้าวมันเป็นแบงค์กาโม่

แล้วเรื่องนี้นะคนสงสารคุณยายเยอะเลย

เมื่อวานนี้สรุปคือตำรวจไปตามจับได้แล้ว
เขาไม่ได้มามอบตัวแบบที่คุณอรัชพรถามจริง

เออผู้หญิงคนนี้คือนางสาวเดือนเพ็ญพงศวรรค์อายุห้าสิบสองปี
คนนี้ที่ยืนยกมือไหว้อยู่เนี่ยค่ะเธอเป็นเป็นสาวห้าวเป็นธอม

ใช่เธอก็มีอาชีพรับจ้างขายข้าวแกง
ซึ่งเธอรับสารภาพนะว่าทำจริง
วันนั้นขี่รถมาแล้วน้ำมันมันหมดไม่มีตังค์จะเติมน้ำมัน
เลยเอาแบงค์กาโม่ที่ติดตัวมาไปหลอกซื้อของ
ได้เงินทอนมาก็เอาไปเติมน้ำมัน
ฝั่งคุณยายนะคุณคุณยายสมพิษน่ะไม่เอาเรื่อง
เพราะยายสงสารยายอโหสิกรรมให้
ยายบอกด้วยว่าทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีก
แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูจังหวะช่วงนั้น
นางสาวเดือนเพ็ญคือน้ำตาไหล

กักตัว จิตใจทำด้วย ไม่ต้องลูก
โหดร้าย ความที่โหดร้าย

โอ้ป้าใจดีจังเลย

ทำนะลูกนะแล้วจะไปทำคนอื่นเขานะ
ยิ่งฟังคุณป้าพูดนะยิ่งแบบ
ไม่มีเงินก็บอกกันได้ป้าก็ให้ได้อย่างนี้
เอาจริงแล้วแบบยายสมพิษแกก็อายุเยอะแล้วอะเจ็ดสิบปีแล้วอะค่ะ
คือยายพิษแกก็บอกนะว่าจริงแกขายลูกชิ้นทอดขายข้าวกล่องห้าบาทสิบบาท
เต็มที่ก็ยี่สิบสามสิบอะไม่ได้แบบเยอะอะไรวันก็ต้องทำมาหากินเหมือนกัน

แต่เขาก็มีน้ำจิตน้ำใจที่จะแบ่งปัน

บอกกันดีก็พร้อมที่จะช่วยเหลือแต่ไม่ใช่มาหลอกกันโกงกัน

เรื่องนี้นะตำรวจบอกว่าคดีที่ใช้แบงค์กาโมมาหลอกซื้อของ
ถือเป็นคดีช่อกงที่ยอมความกันได้
แล้วไปตรวจสอบประวัติของนางสาวเดือนเพ็ญคนที่เกาะเหตุคุณผู้ชม
ปรากฏว่ามีหมายจับคดีร่วมกันลักทรัพย

แล้วรถคันนี้ค่ะรถที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยนะ

คดีค้างเก่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำ